สวัสดี ค่ะ ข้าว ใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ ข้าว ใส่ ไข่สด ให้เยอะ อืมครับ ใช่ เยอะเยอะเยอะเยอะเยอะเยอะเยอะครับผมวันนี้วันศุกร์นะแห่ง ชาติเลยนะฮะศุกร์ต้นเดือนด้วยนะ

ผมมาแทนพี่เหมียวนะฮะพี่เหมียวไป

พอหายไปอะอุ้ยหายได้
คนอื่นเขาเหมือนกันเขาก็บอกงี้งี้
แต่คุณไปรับงานนอกพาลูกค้าไปฉีดหน้า

โอ้โหนี่ไง อยู่ให้ด้วยนะ

คือก่อนหน้านี้ก็เรียกว่ามีประเด็นข่าวของลาลาเบลค่อนข้างจะคลึกโครม
หลังจากนั้นพอเรื่องของลาลาเบลจบเงียบหายไป

ล่าสุดมีข่าวใหม่ที่เรียกว่าติดตามกันมาหลายวันแล้วก็คือเรื่องราวของเสี่ยท็อป
เสียท็อปเสียหมื่นล้านนะครับหรือทางสื่อบางสื่อเขาบอกว่าเป็นเสียกรรมลอ
คือทีนี้เนี่ยปรากฏว่ามีคนออกมาแฉเขารัวนะครับ
บ้างก็บอกว่ามีวิธีลวงเหยื่อให้ไปติดเบ็ดนะครับ
บางทีก็บอกว่าไปอ้าง เรียกว่าเป็นนายใหญ่ อืม
แล้วบางทีเนี่ยก็มีการไปอ้างว่าตัวเองนั้นจะไปสร้างเป็นคาซิโนนะฮะ
มีการเอาเอกสารหลักฐานต่างนานาไปโชว์เพื่อระดมทุน
วันดีคืนนี้ก็จะอ้างว่าตัวเองนั้นอยู่ในเลขาธิการของคณะรัฐมนตรี

เขาก็โพสต์ถึงเส้นทางการเงินของเสียท็อปนะครับ
โดยระบุถึงวิธีการหลอกบุคคลต่างๆด้วยวิธีเอาโควต้าหวยและก็คนสำคัญใหญ่โตเนี่ยมาอ้าง โดยหลอกเงินนะฮะจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งนะครับ
อาทิข้อความระบุนะครับว่าเส้นทางทำมาหากินของไอ้เห็ด
คือที่เขาพูดคำนี้เพราะว่าเสียท็อปเนี่ยขายเห็ดทอด

เขาเลยเรียกบอกว่าเส้นทางทำมาหากินของไอ้เห็ดไอ้เห็ดเนี่ย
จะมองหาเหยื่อจากแวดวงธุรกิจแล้วก็การลงทุน
ไอเห็ดจะเริ่มเข้าไปตีสนิทและสนใจอยากทำธุรกิจร่วม
นำเอกสารการเงินภาพถ่ายและสถานที่ต่างๆให้เหยื่อดู

วนกลับมาที่ผู้หญิงเมื่อทั้งหมด เงินเริ่มอ่า
เมื่อหมดเงินก็จะเริ่มทะเลาะ
หาเรื่องสุดท้ายเนี่ยต้องเลิกลาไป

บางคนเนี่ยอายที่จะต้องเปิดเผยเพราะมีหน้าตาในสังคม

ไอเห็ดถึงได้รอดมาแบบนี้ตลอด

เส้นเลือดในสมองแตกตายในระหว่างนั่งเครื่องบินอยู่กับมัน
อันนี้คือเขาเขียนมาแบบนั้นนะคุณอ่านได้เลยผมไม่ได้พูดเองนะ

แต่ในกรณีล่าสุดนะครับครอบครัวของฝ่ายหญิงก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ
ก็ยิ่งสร้างความเดือดร้อนช้ำใจให้กับนางสาวดา
แล้วก็ครอบครัวของคนรอบข้างอย่างหนักนะครับ
ล่าสุดนะฮะน้าสาวของนางสาวดาอดีตเจ้าสาวเสียหมื่นล้าน
ก็สามารถติดต่อแม่ของเสียท็อปได้
โดยแม่ของเสียนั้นระบุนะครับว่าลูกชายเนี่ยจะไม่ให้แม่รู้ว่าทำงานอะไรบ้าง
แล้วก็ไปทำอะไรที่ไหนรู้เพียงแต่ว่าลูกนั้นจะแต่งงาน
แล้วก็มารับขึ้นรถไปบุรีรำ
จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อลูกชายได้เลย
ซึ่งแม่รู้ข่าวสองวันเท่านั้นเอง
ดูในทีวีจะติดต่อดาแล้วก็ท็อปเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้
โดยแม่ของเสียท็อปบอกนะครับว่าตอนเจอดาเนี่ยนะฮะ
แม่ยังทักเลยนะว่าทำไมแต่งงานกันเร็วจัง

แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปร่วมงานศพของคุณตาที่บุรีรำสามวัน
ไปขอแต่งงานคือเบ็ดเสร็จสิ้นมาไม่ประมาณสักอาทิตย์นึง

อาทิตย์ประมาณนั้น โอ้โหทำไมต้องวาถะดีมากเลยนะ
โดยทางด้านในสอยนบตะลุงนะฮะ
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ตำบลแสลงโทนเป็นพ่อของน้องดาเนี่ย

นะฮะในท็อปเนี่ยมาสู่ขอลูกสาวเพียงคนเดียว
โดยครอบครัวเนี่ยได้เรียกสินสอดเป็นเงินทั้งหมดห้าแสนบาท

เดี๋ยววันแต่งเนี่ยผมจะเพิ่มให้อีก
ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะผู้เป็นพ่อรู้สึกดีใจเหลือเกิน
จนในวันแต่งงานก็มีแม่แล้วก็ญาติของในท็อป

คิดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้

ออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่ทางครอบครัวไม่ได้เป็นคนก่อขึ้น
แต่ต้องถูกตามทวงถามหนี้อยู่ฝ่ายเดียว
ขณะที่ผู้อาศัยใกล้บ้านของท็อปก็ระบุนะครับ
ท็อปเองเนี่ยก็หลอกแม้กระทั่งคุณแม่ของตนเองเป็นเงินสิบกว่าล้าน

ขณะที่มีเจ้าหน้าที่นั้นก็มาติดหมายสารที่บ้านอยู่บ่อยนะครับ

อันนี้เขาแบบว่าโดนโดนโดนฟ้องอยู่ไหมโดน

หลังจากที่คุณดา
ซึ่งเป็นพริตตี้สาวอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับ
ก็เขาออกมาเปิดข้อมูลไป
ปรากฏว่าทางทีมข่าวครับ
ได้มีการลงพื้นที่ไปที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งในตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่ง
เป็นสถานที่ที่เสียท็อปเนี่ยนะฮะไปขายเห็ดกับ
แม่ของภรรยาพร้อมด้วยน้องสาวของภรรยา แม่ค้าคนหนึ่งในตลาดเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าคนที่เป็นเสียกรรมลอนั้น

ส่วนมากเนี่ยจะเป็นเห็ดนางฟ้าแล้ว
ภูฐานภูตานใช่หรือภูฐาน

มาขายบ้างไม่มาบ้างนะฮะ

ส่วนใหญ่และปกติเนี่ยจะให้เมียมาขายกับแม่

แต่ตนเองก็ไม่ได้เคยถามรายละเอียดนะครับ
ในเรื่องส่วนตัวของเขามากเท่าไหร่นัก

อาจจะมาบอกว่าสามีไปต่างประเทศ
ก็ไม่รู้ว่าตัวเสียนั้นทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับ

ซึ่งตัวเองเนี่ยมาขายเห็ดทอดกับภรรยา
ซึ่งตัวเขาเนี่ยมาขายเห็ดทอดกับภรรยาประมาณปีกว่าแล้ว

จนมาช่วงหลังตนเองไม่เห็นเสียกรรมลอคนนี้อีกเลย
และตัวเขายังบอกกับตนอีกด้วยว่าจะทำฟาร์มเห็ด
ส่วนมากนะฮะตัวเสี่ยกำมะลอก็จะไม่ค่อยคุยกับคนในตลาด

ท่าทางเสียดกรรมลอเนี่ยนะ
ก็ดูดีขับรถเบนท์ด้วย

ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยมาดิ เขาก็ขายตามหน้าที่อะขายธรรมดาแบบคล้ายๆแบบเขาไม่ได้ไปคุยอะไรกับใคร
เขาคุยในธรรมนองที่ว่าเขามีฟาร์มเห็ดเขาเพาะเห็ดเองอะไรเอง
ในธรรมนองซื้อไหมอะไรไหมอะไรอย่างนี้
แล้วเสร็จแล้วอ๋อไปดูไหมฟาร์มเห็ดอะไรในที่บ้านเขามี
ทำอยู่อะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้ใส่ใจโอ๊ยเก่งเนอะยังขยันเนอะอะไรในทำนองนี้ไง
แต่เห็นแต่เห็นเขาไปส่งแต่ไม่แต่ เห็นเมียก็แอบส่งพวกเงินกู้อะไรพวกนี้
อ๋อ ช่วงหลังตอนนี้ยังยังส่งอยู่ไหม
เขาก็เลิกไปตั้งสามสี่เดือนแล้ว
โอ้สุดยอดเลยนะข้อมูล ของคุณแม่ท่านนี้นะฮดูดู

คือผมเดาว่าขับรถที่สับขับซาเล้งมาเพราะว่าคนรวยไงมีรถหลายคัน

ไปหลอกเขาอย่างนี้เหรอแล้วก็เอารถมาขับอย่างนี้เหรอ

คิดแบบนี้พี่ เออไม่รู้
เขาอาจจะเป็นแบบคล้ายกับ ผู้นำการนำเข้าระหว่างประเทศ
เห็ด คือแบบดิวเรื่องเห็ดตลอดทั้งประเทศ
มีฟาร์มใหญ่อยู่ที่เอ่ออเมริกาใต้

แต่หลักๆคือเห็ดขายเห็ดทัฟเฟิล
เห็ดทัฟเฟิลนี่ทำไมไปเก็บแถวไหนอะ

ไม่แล้วไงแล้วก็ไปหลอกผู้หญิงตั้งหลายคนแล้วเขาก็เชื่ออย่างนี้เหรอ

เหมือนตอนนี้ก็มีห้าคนแล้วบางที่ออกมา

พอเราขึ้นเครื่องอย่างนี้แล้วนางไปทำยังไงอะ

ไปขอเขาขึ้นไปถ่ายรูปอย่างนี้เหรอ?

นี่เขาบอกว่าอดีตผู้หญิงคนหนึ่งของเขาเนี่ย
เป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องบิน

เป็นทำธุรกิจอย่างนี้ก็เลยได้แบบ

เนื่องจากมีตระกูลดีการศึกษาดีก็อาย

แสดงว่าต้องวาทะสินดีมากเลยเนาะ ดูรูปสิฮะ

หล่อไหม นี่คุณแม่ต้องคุณแม่ต้องมาลองดู

หนูอยากรู้อยู่แถวไหน บ้านเขาอยู่แถวนี้ ฮะ ย้ายไปแล้วมั้งตอนนี้ ไม่แล้วเขาหล่อไหม

หล่อมากคุณแม่ หล่อใช่ไหม

นะไม่งั้นเขาจะหลงกลได้ไงใช่ป่ะมันต้องมี

อ่าเนี่ยอันเนี้ยนะฮะ

บนี้นะฮะว่างๆกินน้ำชาเค้ก

ใครนะที่เป็นเจ้าของชุดเจ้าสาวก็มีปัญหา
ไม่ไปจ่ายตังค์ ปีเตอร์อุ๋ยปีเตอร์เคลลี่

ใช่ อุ๋ยรู้จักกัน อยู่สยาม พี่อุ๋ยปีเตอร์เคลลี่ ใช่ไหมคะเป็นเพื่อนกับพี่แดงปะ

เพราะเมื่อก่อนนางแบบลูกที่คุณแม่น่าจะรู้จักเขา
ทำไมจะไม่รู้จักอุ๋ยเล่ารู้
ตอนนั้นห้องเสื้อเขาดังมากตอน อืม เออ

ล่าสุดเขาไม่ไม่ไม่เอาเงินแล้วเขา
เขาให้เขายกให้ เจ็ดแสนทั้งหมด

เหรออ๋อรวมอันอื่นด้วยนี่ไงแม่
โอเคแหมดิฉันเมื่อก่อนเนี่ยเอาเจ้าสาวส่งไปให้นางตัดตั้งหลายคนเนี่ย
อืม นะฮะเมื่อก่อนส่งเอาชุดเจ้าสาวนะฮะ อืม

เจือนเลยเลาะกันเลย

อะติดตามกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะมาข่าวนี้ดีกว่าคุณผู้ชม
นาทีอุทาหรณ์นะครับผมสำหรับ biker นะฮะ
คนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วชอบฝ่า ลองดูคลิปนี้ครับ นะฮะ
เฟซบุ๊กทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยครับเผยคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
สามารถจับภาพอุบัติเหตุได้ครับเป็นรถไฟชนมอเตอร์ไซค์นะฮะ
เหตุเกิดเมื่อหกโมงห้าสิบเจ็ดนาทีขณะที่ขบวน
รถด่วนพิเศษ สี่สิบสอง ยะลากรุงเทพวิ่งผ่านจุดตัด
ทางรถไฟที่กิโลเมตรที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก ระหว่างสถานีช่องเขา
ไสใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับดูครับ ได้มีรถจักรยานยนต์นะฮะ
ได้ขับฝ่าสัญญาณไม้กั้นถนนครับดูครับ นี่ฮะ
ไม้กั้นเขาปิดแล้วนะฮะแต่ไม่สนใจครับขับฝ่าไปครับ
ดู โอ้โห มันมืดไงมองไม่เห็นนะฮะบ้า ที่สุดกล้าดียังไงวะ
มันมืดฮะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทำการปิดไม้กั้นเรียบร้อย กล้าดีได้ยังไงวะ
ไม่มันปิดไม้กั้นแล้วมันยังซอกแทรกไม้กั้นเข้าไปมันจะมืดอะไรเรา
มันไม่มืดแล้วมันดันทุลัง แล้วเขาโอ้ยเหมือนเขาหันมองขวานิดนึงนะฮะ
แต่พอหันซ้ายทีหนึ่งรถไฟวิ่งมาแล้วนะครับ จนทำให้เฉียวได้รับบาดเจ็บฮะ บาดเจ็บเล็กน้อยใช่ไหม เป็นไง
กูฉันว่า ถูกตัวนำส่งโรงพยาบาล ทุ่งสง ถูก นำตัว
ถูกนำตัวครับผมผมพูดอะไรเมื่อกี้ ถูก ตัวนำครับผมถูก ตัวนำถูกตัวนำ
ถูกนำตัว ส่งครับผม ตกใจฮะ ไหวไหมเนี่ยผมก็คิดเป็นมุกให้ผมแก้
เมื่อกี้เห็นภาพมันรุนแรงฮะ โดยทางการอันนี้จริงๆน่าเซ็นเซอร์มากกว่า เออ
เมื่อกี้อีกนะ แต่นี่ไม่เซ็นนะ โดยทางการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ
ได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะทุกชนิดก่อนข้ามทางรถไฟ
โปรดใช้ความระมัดระวังนะฮะ และปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดโอ้ โห
เช่นกรณีนี้นอกจากจะรับบาดเจ็บแล้ว ยังต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่การรถไฟอีกด้วย
ไม่ตายเหรอ ไม่น่า เชื่อ เดชะไม่เสียชีวิตครับ ไม่รู้ห้อยอะโอ้โห แสดงว่า
อาจจะไม่ได้ชนตัวเขาชนแค่หน้ารถมอเตอร์ไซค์
ชนรถไงแล้วตัวกระเด็น ชนหน้ารถ โอ้โหแต่ที่ดูก็เต็มๆเลยนะฮะไม่
ไม่ใช่ว่าเบานะฮะรถปลิวไปขนาดนั้น รอดได้ยังไงอะ อืม ไม่อยาก
ก็เหมือน เหมือนเด็กคนหนึ่งอะสี่ขวบที่ตกตึกมาสิบชั้นวันนี้ รอดชีวิตอะไม่ตายอะ แต่ว่า

โดนกันสาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่คือตกลงมาพอ
กันศาสตร์ แล้วก็ถังกันศาสตร์ก็ตกมาที่พื้น เออ
โอ้โหนี่อย่างกับพี่จาพนมเลยนะ

เบาลงไป อันนี้อันนี้คลิปที่รถชนเอ่อรถไฟชนกับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
มีคลิปรถไฟชนกันบน บี ที เอส

นี่ครับผม คลิปนี้ฮะ รถไฟชนกันที่ บี ที เอส ครับ
คนนี้คือใครพูดมาสิ ทำไมอะ ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ คนนี้คือใคร
สถานีต่อไปสะพาน

โรเบิร์ตเธอเป็นแฟนเขาใช่ไหม กับคนนี้แต่เมื่อไหร่
อุ้ย

เมื่อกี้มีเสียงบอกเลยสถานีต่อไปสะพานควาย

เมีย เจอคิดว่า อยู่กันแค่สองคนคนแน่นๆด้วย
อยู่ๆมีอีกสาวอีกรายหนึ่งมาแล้วบอกว่า
นี่มึงมากับใครเนี่ย เออ

ทำไง งอ เอาไปเราเราร้องเราร้องเสียงหลง ร้องเลย หาทางออก ร้องเสียงควายเลย งอ ไม่รู้ทำยังไงกูก็ต้องเป็นควายก่อนแล้ว

น่าจะลงพวกมักกะสันมากกว่า มักกะสันมา

ไม่มีหลักฐานเหลือให้เห็นนะครับ

ครับผม แหมว่าเดี๋ยวพี่หนุ่มตัวเองนี่คือเบามาก

คุณผู้ชมที่ดูอยู่จำไว้

ขนาดขับกันไปคนละคันนะ

เวรกรรมเดี๋ยวนี้เวรกรรม เออ

อ่านเร็ว

ไปไปต่อ ไปต่อ ไปต่อไปต่อ มีความสุขมาก

มหัศจรรย์พิษดารมากกว่านั้นเยอะ
แต่มันไม่ได้หลุดออกมานะ เข้าใจ ธรรมดา

ไปประเทศญี่ปุ่นโดยที่แบบว่า

หลบซ่อนเข้าไปอยู่ในประเทศของเขาเนี่ยนะ

มันไม่มีทางที่จะลอดพ้นสายตาได้

ยานวิเศษนะพวกอเมริเกชั่นนะ

คนนี้มันมาแบบบริสุทธิ์หรือว่าไม่บริสุทธิ์อะฮะ

ที่สำนักข่าวของญี่ปุ่นก็รายงานนะคะ
เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น

ซึ่งมีหนุ่มนาริตะ

ซึ่งมีหนุ่มไทยคนนี้นะคะ

ถูกปฏิเสธให้เข้าประเทศญี่ปุ่น
โดยถูกส่งตัวกลับเลยทันที
ระหว่างคุมตัวหนุ่มคนนี้เนี่ย

เจ้าหนุ่มคนนี้ก็เดินเข้ามาเนี่ย

เข้าไปยังลานจอดเครื่องบิน

วิ่งไปได้ประมาณสามร้อยเมตร แล้ว
เจ้าหน้าที่เขาก็แบบว่าขับรถไล่ดิ

ปรากฏว่าสุดท้ายมันก็ต้องจับได้อยู่ดี

ก็แน่นอนสิเอ่อ

ชื่อนางสาวนัทนิดาเนี่ยนะคะค่ะ
เขาก็อาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นมานานสี่ปีแล้ว

ว่าช่วงเช้าของวานนี้เนี่ย

เมื่อวานก็คือวันที่สามตุลาคม

มีชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบสี่ปี

ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศญี่ปุ่น

เขาก็เลยบอกว่าไม่อยากกลับประเทศไทย

ยังทิ้งท้ายว่าอยากจะบอกนะทุกคนเลยนะ

ต่างประเทศจริงเลยว่า

ต้องตามกฎหมายนะ

ถึงแม้การยื่นเรื่องราว

ก็ยังดีกว่าที่จะหลบหนีเข้ามาแบบนี้

ก็ไม่รู้ว่าจะโดนจับเมื่อไหร่ นะคะ

เขาเป็นประเทศที่มีการรักษากฎหมายมาก

ก็คือเขาเนี่ยพยายามส่งตัว
เนี่ยนะเดินเข้าไปในเครื่องบิน

ก็วิ่งออกมาเลยจาก

วิ่งออกไป เออออกมาเลยแล้วก็วิ่งไปที่รันเว วิ่งวิ่งหนีรถจากงวงช้างอะเหรอ
แบบเนี้ย มันจะเข้าประเทศให้ได้ ตำรวจเขาก็ขับรถตามเนี่ย อ้าว อืม
ก็สุดท้ายก็โดนจับแล้วตอนนี้เนี่ยนะต้องบอกเลยนะคะ
ก็ยังอยู่ที่กรุงโตเกียวนะคะก็คือก็ เขาบอกเขาไม่อยากกลับไทย
ไม่อยากกลับไทย แต่เดี๋ยวก็ต้อง เออก็ได้อยู่ที่ที่ญี่ปุ่นแล้วไง
โดนส่งกลับอยู่ดีเพราะว่าเขาติดต่อไปทางสถานทูตไทยแล้ว
ประจำกรุงโตเกียวนี่แหละเดี๋ยวก็มีการแบบว่าจัดการส่งกลับอย่างแน่นอน
อย่าทำอย่างนี้นะเกาหลีด้วยนะ อันตราย มาก เลย แล้วเดี๋ยวคนอื่นจะไป ลำบากขึ้นอีกนะ
ใช่ไหม ถูกต้องเอออย่าทำเขาจับได้หมดนะเขาไม่รู้เขาดูแบบไหนนะ
แปลกจังเลยนะเขาดูยังไงมันถึงได้แบบว่ารู้ว่าคน
ว่าคนไหนเป็นพิรุธอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแปลกมากนั่นสิเขามีหน่วยตรวจสอบ
เขาบอกว่าอย่างเช่นบางคนชอบเอาของไปเยอะอย่างพกพวกแชมพูสบู่
อะไรอย่างนี้ดูไปเยอะเกินกว่าที่คนคนหนึ่งที่จะใช้นานขนาดนั้นเนี่ย
เขาตรวจของไว้ของลงของเหลวอะ สองหน้าผมยังเลยบ้างนะคุณ
มันเกี่ยวไหมอะ เกี่ยวเขาบอกเขาอย่างอย่างดูบางทีเขาดูเงี้ย
น้ำยาบ้วนปากไปแค่ไม่กี่วันทำไมเอาไป แบบ ไปแกลลอนแกลลอนอย่างเงี้ย ไม่ ก็ไม่ยังโน
ก็ยังไม่ได้เปิดกระเป๋าสิ ไม่เขาเขามีคนตรวจคุณแม่ที่หนูถาม เอ็กซเรย์
เอ็กซาเรย์เอ็กซาเรย์ใช่เอาแล้วจะรู้ได้ไงว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของ
คนนี้รู้ได้ไง เขามีเขามีแท็ก ใช่ ที่แท็กที่มันติดอยู่ใช่ไหม
ที่กระเป๋า เดี๋ยวนี้พี่ซื้อของ คือเขาบอกเขาเขาตรวจได้เดี๋ยวเขาตรวจได้
ในเมืองไทยก็มีพี่ซื้อของกลับมาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยพอลงแบบเอ็กซเรย์ปุ๊บ
มันเห็นเลยพี่ซื้ออะไรมาบ้างอย่างเงี้ย อืม สแกน อืมของเล่นเยอะพี่ ทันทีเลยนะ คุณแม่
ไม่ค่อยซื้ออะไรเพราะใส่ในตัวหมดแล้ว
เวลาเดินเข้ามานั่งมีเสียง อะไรไม่รู้อยู่ เสียงอะไรฮะ ไม่ได้ชื่อ
หมายถึงว่าเสียงเอ่อเสียงบันไดเลื่อนคลือเสียงแกลงบันไดเลื่อน จ้า ดีๆทั้งนั้นนะพวกแก
เฉย เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะยายขายนกกระจอกใส่ถุงแกง

ต่อไปนี้จะไม่เอามาขายอีกแล้วนะครับ
จากกรณีที่โลกออนไลน์ก็มีการแชร์ภาพนกกระจอกในถุงแกงที่ตลาดกาฬสินธุ์นะครับ
เนี่ยนะฮะถูกมัดรวมแล้วก็เจาะรูหายใจอยู่แบบนี้
ซึ่งภายหลังเกิดเป็น กระแสนะ ฮะเพราะมีการวิพากษ์วิจารณ์ มันจะได้ดม
แล้วก็มีการเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกตรวจสอบตลาดดังกล่าวหน่อย

ทางทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ลงพื้นที่เลยนะครับไปเจอนางอำนวยเป็นแม่ค้าขายนกกระจอกที่เป็นข่าวเนี่ย
เธอนำแมลงหอยแล้วก็ปลาไหลเนี่ยมาวางขายเอาไว้แต่ตอนที่ไปเนี่ยไม่พบนกกระจอกแต่อย่างใดนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่นั้นได้ทำความเข้าใจในการนำนกกระจอกมาขายนะครับ
บอกว่าหากนำนกมาใส่ถุงให้แออัดก็จะเสี่ยงทำให้นกนั้นตายได้ถือเป็นการทรมานสัตว์
พร้อมยังห้ามนำนกนั้นไปขายด้วยนะครับแม้ว่าจะไม่เข้าข่ายทำผิดกฎหมายก็ตาม
ซึ่งแม่ค้าก็ยืนยันว่าจะไม่นำนกมาขายอีก
ทั้งนี้ครับนกกระจอกนั้นไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะตามพระราชบัญญัติสัตว์ป่าคุ้มครอง
จึงทำให้มีการจับนกกระจอกนั้นมาประกอบอาหารได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
ส่วนการที่มีการจับนกกระจอกมาใส่ถุงแล้วก็วางขายถือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ
เพราะถือว่าเป็นการทรมานสัตว์หากจับนกมาอยู่ในที่แออัดเป็นเวลานานๆนั้นอาจจะทำให้นกนั้นตายได้
แทนที่จะได้บุญกลับกลายเป็นสร้างบาปในครั้งนี้ถือเป็นการตักเตือนซะก่อนนะครับ
แล้วก็ให้คำแนะนำหากพบเห็นว่าไปกระทำแบบนี้ได้อีกนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกเลยบอกว่าใครเห็นไปแจ้งเขาเลย นี่ สงสารมันนะ เอ้านะฮะก่อนปิดเบรกนี้เราก็หลาย
คนถามให้คุณพระดำหายไปไหนเมื่อวานเห็นหน้าซีด ๆวันนี้ โชว์ตูดขาวแล้ว ครับ เป็นไรฮะ ไม่สบายเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรฮะโชว์ตูดขาว มีภาพเหรอ เดี๋ยวดู ผมเห็นแล้วผมกินข้าวไม่ลงเลย
อีบ้าทำอะไรอะ อะไรอะ
นางทำอะไร อะมาครับ นี่
อะไรอะ ไปฉีดยา เห็นไหมล่ะ เห็นไหม
ยังไงก็ต้องหายเทศกาลอัดยา

มดดำเขาลงเอง เนี่ย อ๋อเหรอ โอ้ฉีดทั้งก้นฉีดทั้งแขนเลยเหรอ อันนี้ฉีด
อ๋อหมายถึงว่าคนละวัน
ไม่สบายนางก็เลยไปฉีดยา เออแต่ทีเนี้ยอาจารย์ช้างเนี่ยเขาบอกว่า เขาเนี่ยกำลังกินเจอยู่ พอเปิดมานี้ปุ๊บเขา อ๋อฉีดยา ว่า เออ
บอกเขาเลิกกินเจเลยเจแตกเลย เอ่อมันสาเหตุอะไรฮะเพราะเพราะเหตุผลอะไรฮะเจแตก ผมก็ไม่รู้เขาบอก พอเจแตกแล้วเห็นแล้วอยากกินเนื้อเลย อ๋อนะ ทำไมฉีดยาก็ยังจะมาถ่ายให้ดูอีกเหรอ
มดดำก็ถ่ายทำไมไม่รู้ ไม่เข้าใจอะทำไมต้องทำอะไรต้องถ่ายหมดทุกอย่างเลยเหรอ
แล้วอย่างพี่ม้าล่ะ ทำทำหน้าพันๆมาถ่ายไหม ฮะ

อันนี้มีเหตุผลไง ยังมีเหตุผลไงเป็นรายการ เพราะเราต้องขาย
แต่นี่เขาถ่ายลงไอจีของเขา
ชิวไง เออเขาพยายามจะบอกว่าเขาไม่สบายนะ

ว่าเนี่ยฉันเนี่ยฉันต้องไปทำงานฉันต้องมาฉีดให้คนสงสัย
ไม่ได้แบบว่าอยากจะโชว์ของของ ตัวเองคนละประเด็น
สร้างสร้างเรื่อง แต่ก้นเนียนอยู่เมื่อกี้ขาววิบเลย อ๋อนางไม่สบายเหรอ
ไม่สบาย ฉันโต้ตอบไม่ได้ฉันสลบอยู่ แต่คงผิด

เสียงไม่มี เสียงแย่เลยอะ อยู่ไหนเลยอยู่ไหน

โรงพยาบาลเปาโล อยู่โรงพยาบาลเปาโล
พี่หนุ่มใจลายมาก ซองไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่

นั่นมันห้องดับจิต คุณ ไม่ใช่ซอง แม่หายเร็วๆนะคะ

แล้ววันนี้เขาถ่ายตัวแม่มาแล้วนางไม่ไปเหรอ ไม่ไป

ไอ้ที่ไปฉีดก้นฉีดแขนเนี่ย
เพราะต้องการให้นายเห็นใช่ไหมว่าไม่สบายจริง
คือจริงแล้วคือตั้งใจว่าจะไม่ไปทำงานแหละ

หนุ่มคนป่วยไม่มีแรงสู้พี่
ไปเชื่อนาง แล้วหมอเป็นบอกหมอบอกเป็นอะไร
อะไรคะ อาหารเป็นพิษ
อาหารเป็น พิษ อาหารเป็นพิษเหรอ โอ้โหดูปากดู
มาต่อครับข่าวใส่ไข่นะฮะแหมใส่กันชุดใหญ่เลยทีเดียววันนี้
มาครับผู้ชมนะฮะ ชาวโลกครับเกือบ สิบเอ็ด ล้านคนนะฮะแห่ลงเอ่อส่งชื่อไปครับ
หนึ่งในนั้นเป็นมีผมด้วยนะฮะ ผมเข้าร่วมแคมเปญนี้ไปด้วยนะครับผมจากทั่วโลกนะ
ร่วมกิจกรรมส่งชื่อไปยังดาวอังคารครับ ซึ่งชื่อของพวกเขาจะถูกฝังลงบนชิป
เริ่มขึ้นเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมจนถึง สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะฮะ
ได้รับชื่อจากประชาชนส่งเข้ามาจากทั่วโลก สิบเอ็ด ล้านรายชื่อครับ
เพื่อเดินทางไปกับดาวอังคารกับยานสำรวจ ในปี สองพันยี่สิบ นะฮะ
โดยผู้ร่วมกิจกรรมมาจากทั้งตุรกีอินเดียและสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากเป็นสามอันดับแรกครับ
ขณะที่ผู้เข้าร่วมจากจีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นสองพัน คนนะฮะ
เป็นของที่ระลึกนะฮะยานสำรวจมา สองพัน
ซึ่งถูกสร้างและควบคุมโดยวิศวกรในห้องปฏิบัติการ
ของบริษัท United Lawn Alliance ยู แอล เอ นะครับผม

และคาดว่าจะลงจอดบนดาวอังคารในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ
ทั้งนี้ยานสำรวจดังกล่าวเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมนะ

จะปฏิบัติภารกิจค้นหาร่องรอยของจุลินทรีย์

วิเคราะห์สภาพภูมิอากาศและธรณีวิทยา
รวบรวมตัวอย่างที่เก็บได้จากพื้นผิวกลับสู่โลกในอนาคตด้วยนะครับ
และปูทางสำหรับการส่งมนุษย์ไปสำรวจดาวอังคาร
เดี๋ยวผมโชว์ boarding pass ให้ดูนะที่ผมได้มานะครับอือฮึ

นี่ครับ นี่คือ boarding กล้องนี้นะฮะ อะ นี่ครับ

ตอนนี้ ประมาณสิบเอ็ดล้านครับพี่สิบเอ็ดล้านเหรอ

ถ้าเกิดเขามีการคัดเลือกขึ้นมาผมก็มีสิทธิ์ลุ้น

แต่ผมว่าคุณคงตายอยู่แค่ทางผ่านดวงจันทร์

แกมันต้องไปฝึกวิธีการอยู่

ไม่แต่มันใช้เวลานานมากนะกว่าจะไปถึงอะ

ถ้าจะไปมีคนจริงๆก็อีกผมว่าอีกหลายปีเพราะว่า
มันต้องโอ้โห ถังออกซิเจนอาหารอะไรจากบ้านเบิ้ลอยู่จะกลับกันยังไงมันเป็นเรื่องอีกในอนาคตมาก ๆนะฮะ ก็นั่นน่ะสิ เออ อย่าเลย
เคยกินเฟรนช์ฟรายไหม อ่า อ้าวก็อยากถามเผื่อบางทีไม่ได้กินมานาน เคยสิ คุณไม่น่าถามนะ
แต่อันนี้เป็นเฟรนด์ไฟล์ที่เก๋มาก ทำไมฮะ
ไม่ได้เป็นเฟรนด์ไฟล์ที่แบบว่าธรรมดาทั่วไป
เราจำรูปที่โลโก้แมคดอนัลได้ไหม

นี่คือเฟรนด์ไฟล์รูปแบบใหม่

ที่ญี่ปุ่นดูสิภาษาอยู่ซ้ายมือน่ะ

เฟสฮะ โยเต โย เตบะ โยเตบะ โย โยเตบะ โยเตบะ โยเตบะ โยเตบะ

คล้ายๆแม็กแต่ว่าหายไปนิดนึง เออ

ต้องอย่างนี้เลยมีรายงานข่าวมาของเดลิเมเนี่ยนะคะ
เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเผ็ดร้อนกันเลยทีเดียว
ซึ่งชื่อดังมากใช่ไหมของอเมริกา

โดยแมสคอตชมหน้าใหม่ปรากฏอยู่ในโฆษณา
ทั่วโลกเนี่ยทางแถบตะวันตกรู้สึกสยดสยอง
ทั้งที่มีโฆษณาออกมาในลักษณะแบบไม่ค่อยดีแบบนี้เหรอ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่ร้านไก่ทอดนี่นะคะ
ก็กลายเป็นแบบว่าพาดหัวข่าวแบบว่าทั่วโลกด้วยเหมือนกัน
เราจำคุณลุงเคนตะกี้ได้ใช่ไหม

อ้วนมีหนวดมีเขาขาวอย่างนี้

ก็เรียกได้ว่า เขามีด้วยนี่นะ

รวมไปถึงการมีเกมจีบสาวในประเทศญี่ปุ่นด้วย
เออญี่ปุ่นนี้ก็ทำอะไรได้หลายร้อย

เมื่อปีห้าเก้าเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น

ญี่ปุ่นเนี่ยนะเป็นประเทศที่แบบว่า

เป็นประเทศที่มีการค้าขายดีที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่ายี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ต่างนานาเนี่ย
เข้าไปขายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยขายดีมาก
อย่างเช่นหลุยบิตตองเนี่ยขายดีมาก
จนกระทั่งหลุยวิตตองเนี่ยบอกว่า
เธออยากจะสร้างร้านออกแบบไหนก็เชิญเลย

แล้วก็ให้ญี่ปุ่นเป็นคนออกแบบลายด้วย
ที่เมื่อก่อนมีเชอรี่แปะอยู่เห็นป่ะ

เป็นเฉพาะของญี่ปุ่นแต่ก็เอาไปขายหมด
ซึ่งญี่ปุ่นเป็นคนออกแบบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
นั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าพอเวลา
แบบเชอรี่อะนั่นแหละคือญี่ปุ่นหมด
แล้วก็ร้านเนี่ยมันจะต้องมีแบบว่า

อันนี้เหมือนกันคือมันขายดีมาก

คงเป็นสถานไม่

อะไรสักอย่างเขาเสียงออกเสียงประมาณเนี้ยนะผมออกไม่แน่ใจนะ

แต่โลโก้เนี่ยผมดูแล้วมีนัยยะ
ออกสองข้างแล้วมันมีมันมีนัยยะอะไรบางอย่าง
เข้าไปอีก ลึกซึ้ง เข้าไปอีก นะ ใช่ ใช่ใช่

ตรงนั้นกินเหรอ ก็ขายดีกันวินาศนี้
สาวเนี่ยเขาเปลือยท่อนบนแล้วเอาหน้าอกเนี่ยถูกันไปถูกันมาขึ้นคล่อมกันบนเวทีมวยไทยนะคุณผู้ชม
คือไปดูภาพนี้ก่อนดีกว่าไปนี่ อ๋อแต่ไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะเขาต้องเบลอร์อย่างนี้ อะไร
คุณผู้ชมหลีตาเอานะหลีตาหลีตาเอาเห็นเห็นหลีตาเห็น
เขาได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์บนเวทีมวยแห่งหนึ่ง
มีหญิงสาวสองคนนะครับเปลือยท่อนบนส่วนท่อนล่างนั้นใส่เพียงเกงชั้นใน
เต้นยั่วยัวในทางกรรมนะครับพร้อมกับระบุข้อความว่าเป็นการกระทำได้ไม่เหมาะสม

แต่ไม่ทราบว่าเหตุที่เกิดขึ้นเกิดที่ใด
ใช้นามว่าน้องกาฟิลแล้วก็น้องปลาทู

จังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในภาคตะวันออก
เหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วก็การกระทำดังกล่าวนั้นถือเป็นความผิดฐานลามกอนาจารย์
แล้วก็พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์โดยจะต้องเอาผิดกับสองพริตตี้สาวนี้
รวมถึงผู้จัดงานแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนยุโยงส่งเสริมด้วย
เนี่ยนะฮะทางด้านขาวผ่องนะครับ
เป็นนักมวยไทยคนแรกที่ได้เหรียญเงินในโอลิมปิก

ก็บอกว่าการเต้นลักษณะดังกล่าวบนเวทีมวยไทย
ถือเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม

มีครูบาอาจารย์ตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ

ซึ่งแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการรบหลู่ดูหมินเหมือนกันนะฮะ

ก็จะรู้กันดีนะว่าไม่สมควรจะทำแบบนี้

หน้างอคอหักนะฮะปลาทูแม่กลอง นะครับผม อืม

นะครับผมก็ลองตรวจสอบกันแล้วกันนะฮะ
มาต่อคุณผู้ชมข่าวนี้ครับ นักท่องเที่ยวลดฮวบเลยครับตอนนี้ครับที่ไหนล่ะฮะ

รัฐบาลฮ่องกงระบุว่าธุรกิจหลายประเภทในฮ่องกงครับ
เผชิญกับภาวะชะลอตัวอย่างรุนแรงเลยนะฮะ
หลังเกิดการประท้วงต่อต้านรัฐบาลรุนแรงต่อเนื่องยาวนานเกือบ สี่ เดือนแล้วนะครับ

เนื่องจากความไม่สงบนั่นเองนะฮะ
รัฐบาลฮ่องกงระบุว่ายอดการค้าปลีกในเดือนสิงหาคมตกต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับ
หลังจากปะทะกันอย่างรุนแรงนะฮะระหว่างกลุ่มผู้ประท้วงและตำรวจ
ซึ่งเกิดขึ้นทั่วแหล่งช้อปปิ้งในฮ่องกงหลายครั้งนะครับ
ด้านคณะกรรมการการท่องเที่ยวฮ่องกงระบุว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่อเดือน
นักท่องเที่ยวในเดือนสิงหาคมเนี่ยเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ลดลงในสัดส่วนร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง
มาอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น คนครับ
ซึ่งลดลงมากที่สุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สี่หก เลยนะฮะ
ที่เกิดการระบาดของโรคซาร์นั่นเองนะครับ
ยอดนักท่องเที่ยวเดือนสิงหาคมลดจากเดือนกรกฎาคมร้อยละ สามสิบจุดเก้า
ส่วนในเดือนเดียวกันครับจำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนแผ่นดินใหญ่ลดลงไปถึง สี่สิบสองจุดสาม ด้วยกัน
การประท้วงในฮ่องกงเริ่มขึ้นด้วยการต่อต้านร่างกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ
ซึ่งชาวฮ่องกงกังวลว่าอาจทำให้ชาวฮ่องกงเนี่ยถูกส่งตัวไปพิจารณาคดีที่จีนนะฮะ
และกฎหมายนี้จะกลายเป็นเครื่องมือจัดการกับผู้ที่ต่อต้านจีน
ต่อมาในการประท้วงได้ยกระดับเป็นการต่อต้านการใช้ความรุนแรงของตำรวจ และก็เป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยด้วยนะครับ
ทุบกันใหญ่ทุบกันใหญ่เลย นี่แหละครับผมรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อย่างไรก็ตามครับเหตุประท้วงในฮ่องกงเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคได้รับผลกระทบจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนด้วยนะฮะ
แล้วก็ค่าเงินหยวนของจีนตอนนี้อ่อนค่าลงด้วยครับ นะฮะ อืม
นั่นนอนอยู่ทำไมน่ะ ก็โดนทุบไง คือแต่เห็นว่าล่าสุดนี่นะ
เขามีการแบบว่าตีกันแบบว่าสุดๆเลยอะ จริง ใช่ อะมีมีภาพหลุดออกมาล่าสุดในโซเชียลเห็น หลายที่เลย
ใช่ซึ่ง น่ากลัว มากมีแบบ ตำรวจ แบบเข้าไปล็อกตัว มีการใช้ระเบิดเอ่
หรือว่าแก๊สน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็รุนแรงนะฮะ
นี่เป็นเดือนเดือนแล้วนะ แต่คนที่เขาชินเขาก็บอกว่า
อันนี้คนที่เชี่ยวๆเขาเชี่ยวๆเขาจะเป็นแบบนั้น

แต่เวลามีคนไปเราก็ถามนะ

เห็นมี อืม อ่าเขาก็ไปที่อื่นไง
ประมาณนั้นละกันนะฮะ อืม

เดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่ครับแป๊บเดียว
เอาละค่ะเรามีข่าวพี่บินนะคะ ซึ่งเราก็ทราบนะว่าทุ่มสุดตัวในการที่เข้าไปช่วยเหลือนะผู้ประสบอุทกภัยที่อุบลราชธานีใช่ไหม
ครับ อืม อันนี้เขาก็รีบกลับมาเพราะว่าเป็นวันเกิดของคุณแม่นะฮะ ก็เลยมีภาพสุดซึ้งมากๆเลยทีเดียวล่าสุดเป็นภาพนะฮะคุณบินกับคุณแม่เขานี่แหละค่ะในอิริยาบถต่างๆสุดน่าประทับใจมากๆพร้อมแคปชั่นสุดซึ้งว่าวันนี้สี่ตุลาคมวันเกิดผู้หญิงคนอืม นี้คนที่ผมรักที่สุด
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน เมื่อคืนผมกลับจากอุบลมาถึงบ้านก็เกือบเที่ยงคืน มาเพื่อมาหาผู้หญิงคนนี้ ผู้ที่เป็นนางฟ้าของผมกำลังใจทุกวันนี้ทำให้ผมได้ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างมีพลังมหาศาล เมื่อคืนก็ได้เข้าไปกอด คุณแม่เพื่อที่จะเพิ่มพลัง เมื่อเช้าพาคุณแม่ไปใส่บาตรเรียบร้อยครับ ผมอยากจะขอพรอันศักดิ์สิทธิ์จากเพื่อนๆอวยพรให้คุณแม่ผมด้วยนะครับ
รัก ปีนี้ก็แปดสิบสองเต็มแล้วครับปีนี้ก็ไม่ได้จัดงานนะครับกราบขอบพระคุณทุกคำอวยพรครับแล้วก็ขอให้พร อันประเสริฐนั้นกลับไปหาทุกๆท่านด้วยเถิดนะก็เป็นภาพที่เขาโพสต์มาก็มีแฟนๆเข้าไปร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณแม่ของคุณบินจำนวนมากกันเลยทีเดียว น่ารักมากแปดสิบเท่าไหร่นะแปดสิบ สองแล้วเนาะ ครับนะ สองนะเมื่อกี้พี่บินนั่งทับคุณแม่เลยนะฮะ
พระเอกซุปตาณเดชน์คูกิมิยะครับ เพราะรูปที่เจ้าตัวลงเนี่ยล้วนเกี่ยวข้องถึงหวานใจยาย่าอุรัสยาทั้งหมดเลยนะฮะเป็นทั้งรูปคู่รูปดีไฟ
ส่วนสาวยาย่าก็ไม่น้อยหน้าครับ
เข้ามาคอมเมนต์หยอดกลับอีกนะฮะ
จนแฟนๆเนี่ยอดแซวกันไม่ได้ครับ
เหมือนเปิดมาเพื่อจีบกันและเมื่อเอ่อเพื่อแสดงความรักให้กัน

กับภาพคู่กับสาวยาย่า
คู่นั้นนั่งยิ้มให้กันบนราวสะพาน

กิมมิกก็คือคล้องแล้วก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป
เหมือนแม่กุญแจที่มันแข็งแกร่งแข็ง แรง อ่าใช่

แต่คนเขาโฟกัสที่มือณเดชน์ไงฮะ
หลังนะฮะ ครับผม เป็นแฟนกันเขาโอบกันอย่างนี้แหละ

เก่าที่นั่งที่พี่นั่งหันหลังอยู่แล้วก็โอบไง
อาจจะไม่ได้ออกฮะอาจจะกำลังหาจังหวะจะ

เดี๋ยวนี้ไม่ได้กลับบ้านที่ปาก
ไม่ได้รวบลงนะฮะจะอบนะครับผม

เขาไปสัมภาษณ์ที่สามแซ่บมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา

เขาเปิดเผยหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย

ว่าอย่างไรเออ

ไม่มีอ้ำอึ้งอีกต่อไป
ผิดกับเมื่อสามปีที่แล้วเออเออเออเออเออเออ ครับผมนะฮะ
สั้นขึ้นมาทันทีเลย เดี๋ยวนี้นะ ใช่แล้วครับไม่เลยแล้วครับโอ้แล้วครับ นี่เลย ซอยไข่แน่ นะฮะ

อยากให้ลงปกติหรือ ลงแบบนี้ดีแล้ว หรือลงแบบนี้ดีแล้ว
ปกติคือแบบภาพภาพคนตัวเองเนี่ย
ภาพ อ่าไม่ปกติก็คือ อ่า ไม่ปกติ

เดี๋ยวนี้เขามีให้คอมเมนต์ให้ให้โต้ตอบได้
อืม นะฮะ เฮ้ยถามบ้างดีกว่า
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับน้องนิชาไม่กักนะครับบอกว่าก็สนิทกับโตโน่จริงนะครับ
ก็เรียกว่าแจงที่มาของแหวนนิ้วนางว่าใครซื้อให้คุณผู้ชมครับ
คือฮือฮามากนะครับเมื่อนางเอกสาวนิชาโพสต์ภาพโชว์แหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย
จนถูกจับตามองว่าเป็นแหวนจากคนรู้ใจที่ชื่อโตโน่ภาคินหรือเปล่า นี่วงนี้ อืม
เมื่อวานนี้ครับได้เจอนิชาผู้สื่อข่าวก็ไปถามเรื่องที่ลงรูปใส่แหวนนิ้วนางในไอจี
คือน้องนิชาเนี่ยนะครับก็เปิดเผยบอกว่าแหวนวงนี้คุณแม่เป็นคนซื้อให้
เนื่องในโอกาสที่เรียนจบแล้วก็เป็นคนที่ชอบใส่แหวนอยู่แล้วด้วย
ตอนที่เห็นคนเข้ามาถามก็ตกใจเหมือนกันนะ
ด้วยความที่โพสต์ไปแล้วก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้
ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้เข้าใจผิด
ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์กับพี่โตโน่ ก็ดี สนิทกันมากกว่าขึ้นเป็นไง อืม
เพราะช่วงนี้เนี่ยเจอกันบ่อยตามกองละครแต่ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น
ไม่ได้รู้สึกกดดันหนุ่มตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามาจีบ
เคนะก็นิ้วเมื่อกี้มันมือขวาไม่ใช่เหรอ
นิ้วนางข้างขวามันไม่ใช่นิ้วนางข้างซ้าย
ต้องซ้ายก่อนสิ อันนี้ซื้อใส่เอง อะแล้วพี่
ถ้าสมมุติว่าซื้อให้เนี่ยบอกเลย

นี่อยากบอกมาก

ลูกสาวฉันก็ไม่ใช่จะเดินพรมแดงอย่างเดียวนะคะ
ขอร้องนางไปทำฝ่ายน้ำด้วยจ้ะ

โดยเธอได้ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่พร้อมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแฟนๆด้วยเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยชมพู่ก็ยังโชว์ฝีไม้ลายมือด้วยกัน
ตำส้มตำสุดแซ่บ
ให้กับทุกคนได้ชิมกันอีกด้วย
ต้องบอกเลยนะคะว่านี่ก็แค่รูปที่ทำนะ
ให้เอามาดูเนี่ยจริงเอ๊ะมันมีคลิปไหมนาง

แม่กินคนเดียวทุกคน กลัวอืม

เนี่ยมาหลายชุดเลย ค่อยอธิบายให้ฟังยาว

ชอบ

ครับ พี่หนุ่มดูอะไรฮะ ฮะ
กำลังหาไลน์ที่ของที่พี่ม้าอ่านอยู่นี่แหละครับ

กำลังไม่ใช่ไอ้ไอ้นะ ดูดูไอ้รูปเนี่ย อะไรนะ
เอ้าพักสักครู่ช่วงหน้านัทเทพนะฮะ

ดูกรณีคุณนัทเทพหัสดินนะครับ
ขอเฉลยว่าภรรยาของตนเองนั้นท้องหรือไม่ท้องนะครับ
โดยภาพที่หนุ่มนัทเนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความไว้
เพราะว่ามีคนคิดว่านาน่าท้องแล้วหรือไม่นะครับ
เพราะเห็นท้องป่องเบา
แล้วก็ขอบคุณในความหวังดีแล้วก็เป็นห่วงนะครับ
ส่วนตอนนี้ทั้งคู่นะครับก็พยายามกันอยู่
เพราะอยากได้ทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชาย
หลังจากที่แต่งงานมาได้สองเดือนกว่า
บวกกับความพยายามในการมีน้อง
โดยการพาภรรยาสุดที่รักของผมเนี่ยนะครับ
ไปเที่ยวบ่อยมากเพื่อสร้างบรรยากาศ

วันนี้พวกเราสองคนมีความยินดีที่จะประกาศว่า
นาน่านั้นอ้วนขึ้นครับ

เห็นนางท้องป่องเบาเหมือนคนท้อง
ไม่ใช่แค่นาน่าคนเดียวนะครับ
ผมเองก็อ้วนขึ้นมาตอนนี้เนี่ยห้ากิโลแล้ว

พวกเราพยายามกันอยู่แบบชิลไม่ได้คิดอะไรมาก
เขาอยากมาเมื่อไหร่ก็มา
เนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าเราปล่อยแล้วท่านสิยังไม่ปล่อย

อยากได้ลูกสาวตามด้วยลูกชาย
จะมาพร้อมกันพ่อก็ไม่ติดนะลูก

พ่อก็เหนื่อยเลยอยากเหนื่อยทีเดียว
ปิดท้ายด้วยแฮชแท็กหัวเราะยาวมาก
ห้าห้าห้า นี่นะฮะ อืม ทำไมต้องเหนื่อยเหนื่อยใจเนาะ สุดท้ายก็คือ ไม่เลี้ยงลูกสองคน
ต้องเหนื่อยคนเดียวก็เหนื่อยแล้ว กว่าจะเหนื่อยใจ
องคนก็ นี่แองจี้ถามใสๆหรือถามแบบไม่รู้จริง
หรือว่าแบบว่ารู้แต่แกล้งไม่รู้ว่าเหนื่อยอะไร

พอมีลูกหลายคนก็เหนื่อยแค่คนเดียวก็เหนื่อยนะพี่

ก็คือการเลี้ยงลูกมันเหนื่อยไงกว่าจะจะ โต แต่พ่อ

อะไปตีความเองผมไม่สรุปให้แล้วกัน

เดี๋ยวก็โดนเรียกอีกหรอกชอบเชไป

สักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวได้ฟังแน่นอนนะครับผม
มีโซ่ทองคล้องใจพยานรักมาแล้ว สอง คนครับนะลิเดียกับแมทธิวดีน
ใครที่ติดตาม ไอ จี ของทั้งคู่จะเห็นความน่ารักนะครับผมล่าสุด ทั้งคู่นะฮะล่าสุดลิเดียเนี่ยได้ลงคลิปสุดน่ารักครับ ทั้งคู่
หยอกล้อกับคุณสาเอ่อสามีนะครับบนรถ คุณสามีไม่น้อยหน้าครับ มอบเพลงแทนใจให้ภรรยาครับผม
จนคุณแม่คุณลูกเนี่ยถึงกับฮาลั่นเลยทีเดียวนะฮะเป็นเพลงอะไรมีใช่ไหม ฟังครับ ไปฟัง
มา เมื่อมีเมียเด็กต้องคอยเช็ค ไม่ให้ลอกแลก นะเธอ มีเมียเด็ก

ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เพิ่งเคยดู

มีเมียเด็กต้องขอให้เช็คไม่ล็อกแรก

เมื่อมีเมียเด็กต้องคอยเช็ค

มีเมียเด็กของพี่พรศักดิ์ส่องแสงนะฮะ
ต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกายนี่เพลง original แบบนี้
แต่นางร้องอย่างนี้ อ่าร้องเป็นมีเมียเด็กต้องคอยเช็ค
ไม่ให้ล็อกแรก ครับผม นะฮะพร้อมแคปชั่นแฮชแท็กมีเมียเด็ก
แฮชแท็กสายลูกทุ่งแฮชแท็กแกล้งสามี พอแล้วนะ
ทิวเป็นนักร้องมาก่อน ใช่เป็นนักร้องมาก่อน เป็นนักร้อง เออ

ไปดูคลิปอันนี้ดี กว่าใช่นี่ดูเรียบร้อยนะ

มา วันนี้นะคะก็มาแฟชั่นโชว์ของนิชานะคะ
อันนี้เป็นชุดของมิชาค่ะ ไงอะ

อีกรอบ ขอฟังอีกที นิชานะคะ อันนี้เป็นชุดของนิชาค่ะ ฟังไม่ทันจริงฟังไม่ทันจริง เอาฟังสิแฟน

เดี๋ยวจะอัดให้เลยนะแล้วไปดูทั้งคืนเลย

ก็เมื่อเร็วนี้มีแฟชั่นโชว์ของนิชา
นะเข้าไปโชว์ที่

รถไฟรถไฟฟ้าที่จะไป

ไม่รถไฟฟ้าที่จะไปแอร์พอร์ตลิงก์อะ
อันแอร์พอร์ตลิงก์ นั่นแหละ
เขาก็ไปมีจัดแฟชั่นโชว์บนนั้น

มีคนนะเอามือมาแตะฉันตลอดเวลาเลย ใคร

ได้ยินแล้วได้ยินแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ เอ้ยฉัน

เอาแล้ว คุณแม่ฉายแสงแล้ว คุณแม่ฉายแสงแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว จริง สวัสดีค่ะ

ที่ วิจารณ์ในฐานะที่เป็นเอ่ออดีตกูรู

นิชาว เดี๋ยวเดี๋ยวนิชานิชานิชาวนิชาวนั่นนักแสดงคนป่า เดี๋ยว

ไว้นี่ก่อนแค่คลิปนี้ก็แล้วทำไมคะ
ก็แค่นั้นแหละก็คือนางเนี่ยไม่ได้แต่งอย่างนี้มานานไง
ใช่ไหมล่ะแล้วนางก็หายไป แหวกใช่ไหมแหวก
ก็เสื้อลึกไงนางก็เลยแบบว่าอยากให้เอามาดู
ใช่กลับมาฟิต firm แล้ว
โอเค วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับ
วันเสาร์อาทิตย์นี้พักผ่อนกันสบายใจนะครับ

ขอโทษด้วย สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ